เพราะแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นคนดวงดี
เราควรจะต้องยินดีกับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันด้วย

เป็นการมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูกันหน่อยคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งหน้าตาเขาเป็นยังไง

ไปซื้อขนมขนมไปซื้อของกินเหรอ
ไปเจอกับคนดวงดีอย่างนางพวงเพชรเทลชื่นอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นแม่ค้าขายกุ้ยช่ายปากหม้อ

แม่ค้าจ้าเนี่ยฮะ
อยู่ตรงไหนแถวตลาดสดเทศบาลสองเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์

แม่แม่จ๋า
แม่จ๋าถูกรางวัลที่หนึ่งจ้ะแม่จ๋า

แม่แม่อยากมีลูกเพิ่มชื่อดาวไหมคะ มีแต่คนทวงกันเป็นญาติใหญ่เลยเนี่ย ถูกรางวัล

รางวัลไปเท่าไหร่สิบสองล้าน สองใบไงซื้อมา ว้าว

เธอเล่าให้ฟังอย่างนี้นะว่าเธอชอบมาก
เลขหนึ่งเจ็ดเธอเป็นคนชอบ
เจ็ดเจ็ดเอ๊ะเอ๊ะเป็นคนชอบเจ็ด สิบเจ็ดสิบเจ็ด
เพราะว่าหลานชายคนโปรดเกิดตรงกับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์

ปกติก็ซื้อแบบเล็กน้อยนั่นแหละไม่เกินสองใบหรอก
แต่มาคราวนี้โอ้โหดีใจมาก
ถูกรางวัลที่หนึ่งเธอก็หวังว่าจะนำไปใช้หนี้สิน
ทีนี้เราปลดหนี้ปลดสินได้แล้ว
ส่วนไอ้ที่ขายอยู่จะเลิกขายไหม
กุยชงกุยช่ายปากมงปากหม้อเธอยืนยันนะไม่ขายหรอก
ขายดิบขายดีขนาดนี้ถ้าเลิกขายลูกค้าจะไปกินของใครเขาล่ะ
ใช่ไหมล่ะ ถูก
ก็ขายต่อไปรวยแล้วก็ต้องทำมาหากินเหมือนเดิมนั่นแหละ